คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่กรณีที่ตำรวจนะครับ
สั่งไล่ล่าผู้ชายคนนี้
ดักรอสาวโรงงาน
แล้วไปชกเธอ ชกแบบชกคว่ำเลยอะ อืม
นะครับคุณผู้ชมครับสลบเลย
ผู้บาดเจ็บยังงงอยู่ฟื้นขึ้นมายังงง
เฮ้ยมาทำร้ายฉันทำไมเนี่ย

โอ้โหเสามันบังพอดีเนี่ยครับต่อยคว่ำเลย
คือผู้หญิงนะคะนั่นนะคะแล้วคนที่เขาทำร้ายก็ผู้ชาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าของเมื่อวานครับ
กล้องวงจรปิดหน้ามัศยิตนูลุลยะมานนะครับ
ตำบลลุมพลีอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ

สวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงยีนขาสั้นสวมหน้ากากอนามัย
เดินตามหลังสาวโรงงานต้องบอกว่าเป็นลักษณะของคล้ายๆสาวหล่อนะ
แล้วชกเข้าไปที่ใบหน้าของฝ่ายหญิงจนล้มทั้งยืนครับ
แล้วมีกระทืบซ้ำเน้นตรงใบหน้าด้วย
สาวโรงงานแน่นิ่งไปครับแล้วผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
ท่ามกลางความงุนงงของชาวบ้านนะครับ
ต้องช่วยพาคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลครับ
นางสาวนัฐกาลมีนินอายุสามสิบปีผู้เสียหายเล่าบอกว่า
ขณะมารอขึ้นรถจะไปทำงานนะครับมารอขึ้นรถจะไปทำงาน
ไม่ทันสังเกตแล้วว่าผู้ก่อเหตุเดินตามมา
เดินตามมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่หลังจากถูกทำร้าย
เธอบอกไม่รู้สึกเลยไปรู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล

ศีรษะมีเลือดออกปากแตกแล้วก็ฟกช้ำบริเวณคอตรงแขนก็มีรอยถลอก เธอบอกเธอไม่ทราบหรอกผู้ก่อเหตุมาทำร้ายเธอด้วยเหตุผลอะไรก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดแจ้งความครับตอนนี้กลัวไม่กล้าออกไปไหนฮะ
ช่วงจังหวะที่เขาแชะเขาเขาพูดอะไรกับเราไหม

เขาไม่ได้พูดมันหมั่นไส้เราหรืออะไรเรากระทืบเราอะไรเราเอ่ยคำพูดอะไรไหม

เลย แล้วล้มลงไป ครับ ล้มลงไปก็ซ้ำต่อเอาเท้าเตะแล้วก็กระทืบ เราเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหม ไม่ ครับใคร

ยังไงครับ อืมเพราะส่วนมากก็ ไปทำงานกลับบ้านกะจะเอาให้ตายอะเอาง่ายๆเพราะว่าเขาคงไม่ไม่เตะไม่กระทืบซ้ำหรอก เราไม่รู้เลยว่าเป็นใคร

ก่อนหน้านั้นเรามีเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหม เรื่องแฟนเรื่องอะไรพวกนี้มีไหม ไม่มี
อืม อืม

วีรวุฒิมีไลท์นะครับรองผู้กำกับการสอบสวนสภพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยบอกว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายนัทวัฒน์วังสนา อายุ ยี่สิบหก ปี
คือหลังจากเป็นข่าวเขาโทรประสานไปยังนางสาวนัฐกาล
จะขอชดใช้ค่าเสียหาย สองพัน บาท
แต่ผู้เสียหายไม่เจรจาด้วยครับยืนยันจะดำเนินคดี
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ซึ่งผลการตรวจร่างกายนะครับต้องรักษาอาการต่อ
เกินยี่สิบเอ็ดวัน ก็เข้าองค์ประกอบทำร้ายร่างกาย
ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ทำร้ายผิดตัว ทำร้ายผิดตัว โอ้โห
เนื่องจากรูปภัณฑ์ไปคล้ายกับคู่อริของผู้ก่อเหตุเขา โอ้โหเคราะห์ร้ายจริงๆ ค่ะ แล้วเจ็บขนาดนี้นะคะ